เอาไปดูเรื่องมันยังมีอีกเหรอเนี่ย ที่เชียงใหม่ ทำไมคะ
ทำไมฮะรถกู้ชีพรถกู้ชีพจะรีบไปส่งเลย
รถไม่หลบฮะไม่หลบแล้วสัญญาณชีพอ่อนลงอ่อนลง

ไซเรนไซเรนก็ดังแล้วนะครับโอ้โหไม่หลบเลย
แล้วมันมีจังหวะที่แบบเขาแพลนกล้องมา
สัญญาณมันมันไม่ดีแล้วเนี่ยสัญญาณชีพมันอ่อนแล้วนะ
นี่ต้องปั๊มหัวใจกันบนรถแล้วนะคุณ
นะฮะ รถข้างหน้าก็ยังไม่หลบ
สุดท้ายรถกู้ชีพทำไง
ตัดสินใจแซงครับซึ่งปกติเขาไม่แซงกันนะ
ตามหลักการของรถกู้ชีพเขาจะไม่แซงกัน
นี่ตามมาขนาบรถติดเหรอ ใช่
โอ้โหตามมาเจอกันแล้วโอ้โหแล้วรถติด

ไม่เปิดยูทูปหรือไม่เปิดอะไรดูกันบ้างเหรอ
ว่ารถกู้ชีพรถพยาบาลเวลาเขามาข้างหลังต้องทำยังไง

โอ้โหนี่แหละครับอาการของคนที่ได้รับบาดเจ็บ

ไปเจอเหตุการณ์อย่างในคลิป

รถพยาบาลรถกู้ชีพรถกู้ภัยนะครับเพราะว่าโอ้โหทุกวินาทีชีวิตของเขานะครับ โอ้โหนึกถึงว่าถ้าเป็นญาติเรานะ อยู่บนรถพยาบาลนะครับ อืม อืมแล้วเนี่ยที่พี่เบิร์ตบอกว่าทำไมรถพยาบาลเขาถึงไม่เบี่ยงเขาถึงไม่แซง
เพราะว่าทุกครั้งที่มันมีการจะต้องเบี่ยงต้องแซงเนี่ยบางทีข้างหลังคนเจ็บอยู่
กำลังปฐมพยาบาลหรือกำลังช่วยชีวิตอยู่เนี่ย มันจะมีแรงเหวี่ยงของรถ
บางทีมันอาจจะทำให้คนไข้อาจจะตกมาจากเปรย์ได้อันนี้ก็คือเหตุผล
ดังนั้นพอเราได้ยินเสียงไซเรนรีบมองกระจกหลังรีบมองกระจกข้างหาก่อน
ว่าเสียงสัญญาณมันอยู่ตรงไหนแล้วก็รีบแอบรีบหลบข้างทางเลยนะครับ